รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

เอาละครับ หกสิบ นาทีอย่างนี้ไปนะครับเป็น หกสิบ นาทีของความอัศจรรย์นะครับ
สิบนาทีของความเชื่อกับรายการมูไนท์ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครนะครับ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราขอโทรศัพท์มือถือมาสักนิดนึง

นี่คุณดูลูกคุณตอนนี้น่ารักจังเลย

นี่เขาเสกหนังควายเข้าท้องผมอยู่

เขาชอบร้องเพลง วางอนาคตที่
ก็คืออยากจะทำอะไรก็ให้เขาทำเป็นตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนนาวินต้าลูกยังไม่ทันจะลืมตามองโลกเลย

คือจะเข้าวงการเนี่ยมันเข้าง่าย

ของผมเหรอผมนี่ต้องมียี่สิบกว่าปี

ผมยี่สิบกว่าผมยี่สิบกว่าปี
เมื่อก่อนดาราที่เซ็กซี่เซ็กซี่คุณคิดถึงใครบ้าง
เซ็กซี่เมื่อก่อนก็ต้องแอนอังคณาทิมดี

ที่ไม่มีใครที่จะไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้เลย

รถเนี่ยนะครับไปชนกันอยู่บนถนนเนี่ย
เพราะเพราะว่าเขาหันไปดูผู้หญิงคนนึงเนี่ย
เป็นคัทเอาท์อยู่แล้วก็ใส่ชุดว่ายน้ำเช็คอยู่
รถโหชนผู้ชายดูกันแบบชนกันใหญ่เลย

ถือว่าณวินาทีนั้นพศนั้นเขาเป็นซุปตาคนหนึ่ง
คือถ้าเปรียบเทียบณวันนี้ผมว่าเธอก็ไม่แพ้ยาย

ชีวิตเคยอยู่จุดสูงสุด มาแล้ว

ถึงขนาดที่คนทั้งประเทศเขาติดตามข่าวสาร
เรียกได้ว่าคนคนนี้เฉียดตายกันเลยทีเดียวฮะ

ชีวิตเซ็กซี่สตาร์คนนี้นะครับถึงได้พลิกผันนะฮะ
เราไปฟังจากปากของเธอกันเลยดีกว่านะครับ
เชิญพบกับคุณแอนอังคณาทิมดีครับ

เรียกว่าไม่ทิ้งลายแม่เสือสาว

ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมั้งคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์

ตอนที่คุณหมอบอกนี่กี่เปอร์เซ็นต์ฮะโอกาสรอด

แอนอาจจะอยู่ได้ไม่เกินสามเดือน

เกินสามเดือน ฟอกเลือดเปลี่ยนตับ
ก็ ติดเชื้อในกระแสเลือดตัวเอง

อยากให้คุณแอนลองเล่านะฮะณ

อาการที่คุณเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มจากอะไรเป็นยังไง
แล้วตอนที่ป่วยทำไมถึงได้แบบไปอยู่ในโรงพยาบาลได้

ก็อันป่วยมานานมากนะคะ

แล้วแบบว่าเป็นโรคซึมเศร้าด้วย

อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการงาน
แล้วก็เงินไม่มีด้วย

อันก็แบบขายสมบัติของตัวเองจนหมดแล้วอะ

เคยมีเงินเยอะลงทุนหมด

เคยมีเยอะที่สุดเนี่ยเท่าไหร่

ก็เป็นคนที่ใช้เงินไม่เป็นมั้ง

เราเรา ดูแลตัวเอง

ก็ซื้อนู่นซื้อนี่ให้ครอบครัว

อันมีน้องอันมีหลานอันมีแม่อันมีพ่อ

เอาละหานั่นทำหานี่ทำหานั่นทำ
วันหนึ่งแบบว่าเขาไม่เรียกเราไปทำงานอะไรอย่างนี้
เราก็เราก็ทำด้วยตัวเอง

ทำอาหารเสริมนี่ก็เยอะ

ในช่วงนั้นงานละครงานในวงการบันเทิง

แอนคิดว่าผู้จัดเขาคงคิดว่าแอน

แอนมีงานอยู่แล้วแอนมีธุรกิจของตัวเอง

ค่ะเรื่องของเรื่องมันคือ ว่าอัน ซึมเศร้า

แล้วมันก็ไปลงกับทุกสิ่งทุกอย่าง
เลือดไม่มีอาหารก็ทานไม่ได้

ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดมาจากที่หนึ่ง

สิ่งหนึ่งวันนี้เราจะได้ยินว่าลดแป้งลดแป้ง

แอนกลัวเป็นน้ำตาลเพราะน้ำตาลเนี่ยมันทำให้คนอ้วน

แล้วเราแบบต้องทำมาหากินตรงนี้
เส้นก๋วยเตี๋ยวคุณกินไหมเวลาคุณกินก๋วยเตี๋ยวอย่างพวกเรากินก๋วย

เห็นบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยนะฮะ คุณเนี่ยถึงขั้นที่ไม่กล้าดูกระจกเลย

ไม่กล้าดูกระจกเลยเพราะว่าแอนผอมมากแอนผอมจนแบบว่า
และอันไม่ยอมเจอผู้คนเพื่อนติดต่อมานั่นนี่นี่ก็ไม่ ไม่ยอมไปเจอใคร
คือเป็นโรคซึมเศร้านึกออกไหมอยากอยู่คนเดียว

ก็เห็นไหมเนี่ยอ้วกอยู่เนี่ยทานอะไรเราออกไป

แต่ตอนนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าคุณแอนเนี่ยท้องเนี่ยโต

แล้วอันก็ปกติอันจะเป็นคน sit up

เรา ฉันซิทอัพไม่ได้แล้วว่ะ

สามปี ไม่เลย มันไม่มีแรงมันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันแบบนอยอะมันแบบว่าบอกไม่ถูกมันเป็นเพราะ สามปี

ก็นั่นไง ก็ถึงบอกว่าทุกอย่างคือฝืนตัวเอง ฝืนหมดอันฝืนทุกอย่างอันฝืนแบบ อืม
ฉันต้องทำให้ได้ฉันต้องทำให้ได้ฉันต้องทำให้ได้อะไรอย่างนี้
แล้วอันก็วัยทองด้วยไงแล้วมันก็อ้วนอ้วนอ้วนอ้วนกินอะไรก็ไม่ค่อยได้กินทำไมมันอ้วนมันบวมอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วมารู้ว่าตัวเองป่วยตอนที่ตัวเองเดินไม่ได้แล้ว

ก็มีก็เพื่อนอยู่ที่บ้านนี่แหละ กับบางทีใช่ ก็คือคนที่อยู่ ด้วยเนี่ย
บางทีมันหลับอะ แล้วเราก็เรียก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

น่ากลัวอย่างนี้ปล่อยตัวเองอย่างนี้ได้ยังไง

มาเหอะเดี๋ยวจะเลี้ยงข้าวนะเดี๋ยวจะช่วยนะอะไรอย่างนี้
อันก็เลยไป พออันไปปุ๊บไปร้านนกสิคลินนี่แหละ
พอไปถึงปุ๊บอันก็ทานทานเยอะๆทานเยอะๆ
หน้าอันเป็นผีแล้วอะหน้าอันเป็นเหมือนผีอะ
มันไม่มีแก้มไม่มี ตอบมากแล้ว ตอบลงไปหมดกระดูกอะ
พอเสร็จอันไม่ไหวแล้วอันปวดหัวมากอันขออนุญาตกลับก่อนนะอันไม่ไหวจริง
ลุกเท่านั้นแหละหัวน่ะฟาดกับพื้นอะ ล้มเลยอะล้ม
คนในครัวแม่นกแม่อะไรก็มาอุ้มแอนขึ้นรถเฮเลนไปแอดมิดเลยอะ อ่า
พอไปถึงโรงพยาบาลแบบแอนบอกว่าทำไมอะต้องนอนเลยเหรอ
บอก เธอถ้าเธอมาช้าวันเดียวเธอตายแล้วเนี่ย
ไม่มีเลือดเลย ไม่มีเลือด
ตัวอันนั้นเหลืองหมดเลยตาอันเหลืองมากตัวอันซีดแล้วก็ดูก มีแต่กระดูกอะ

สิบสามสิบสี่มั้งไม่แน่ใจแต่ว่าจะไปวัดไม่ได้เพราะว่าพุงกันป่อง
แต่ทุกอย่างในตัวคือเป็นกระดูกหมดแล้วแต่กระดูกกระดูกปองออกมา
ใช่กระดูก แต่พุงป่องอย่างเดียวแล้วพอเสร็จหมอบอกว่า กลับไม่ได้ห้ามกลับ
ขึ้นไปเลย บอกว่าไม่ไม่อยากนอนมันเป็นห้องรวมอย่าง เงี้ยใช่ ไหมบอก เออมันมีห้องนึงแล้วนอนสองคนนะอะไรเงี้ย อืมอืมอืม
อันมีอันมีเลือดอยู่ในร่างกายแค่สิบห้าเปอร์เซ็นต์

คือถ้าวันนั้นเนี่ยเฮเรนไม่ได้ชวนคุณออกมากินข้าวเนี่ยคุณตายแน่

โชคดีนะอย่างที่บอกบาป บุญนะได้ออกมาตอนนั้น ใช่
พอเสร็จปุ๊บทางที่แอนไปอยู่เขาไม่มีห้องแล็บ
ที่จะเช็คเลือดได้เช็คไอ้น้ำดีเนี่ยที่

ที่เอาออกไปดูดออกไปนะคะ
ก็ไปเจาะเลือดไปเจาะเลือดต่ออีก
แล้วก็ไปเจาะน้ำดีออกอีก

ทั้งสองโรงพยาบาลก็ยังวินิจฉัยไม่ได้ว่าอังคณาเป็นอะไร
จนอันย้ายก็เจาะเลือดอันอีก

แล้วมีแต่น้ำเหลืองอะ

หมายถึงว่าหมอก็แค่บอกว่าอันจะต้องเปลี่ยนตับ

จนมารู้ว่าแอนติดเชื้อในกระแสเลือด

แล้วก็ไม่มีไม่มีสารอาหาร

รุนแรงมากเลยไปทำให้ตับมันอักเสบ
ตรงที่ว่ามันไม่มีเลือดไปหล่อเลี้ยง

แต่ค่าห้องเนี่ยสิมันแพง

ยาบางอย่างก็ต้องไปซื้อจากข้างนอก

เป็นทั้งนักแสดงทั้งผู้จัด

แต่ถ้าใครมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลอย่างนี้
อันก็จะรู้ไงว่าใคร ได้ให้อันบ้างอืม

เอาชีวิตรอดกลับมาได้
เพราะว่ากำลังใจจากคนมากมายมหาศาล

แล้วก็ยังมีพวกแฟนคลับนะคะ
แล้วก็ผู้จัดทั้งหลายทั้งหมดทั้งปวงค่ะ

แล้วก็พี่ที่ไปเล่นคอนเสิร์ตให้แอนด้วยค่ะ

จริงแล้วต้องบอกนะครับว่าชะตากรรมของคุณแอน
เนี่ยนะฮะเรียกขึ้นจุดสู่จุดสูงสุดแล้ว

ครั้งนึงเนี่ยมีเงินติดตัวเหลืออยู่แค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเอง

กับคุณแอนอังคณาทิมดีเดี๋ยวกลับมาครับ
เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ เอาละครับ
กับชีวิตนะฮะของอดีตเซ็กซี่สตาร์
ชื่อดังนะฮะคุณแอนอังคณาทิมดีครับ

ชีวิตตัวเองก็เคยอยู่จุดสูงสุดมาแล้ว

แม้กระทั่งไม่มีเงินรักษาตัวเอง
เคยมีลางบอกเหตุอะไรบ้างไหมฮะว่า

ก็ไม่มีรางอะไรนะคะแต่ว่า

แล้วหน้าตาเราก็แบบว่าไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้

ไปทำอะไรผิดหรือเปล่าว่าเราแบบ

ปี ห้าหกปีมั้งคะ ห้าหก

เรายังมีเงินเหลือเราก็เอาไปลงทุน
ทำธุรกิจนั่นทำธุรกิจนี่ทำอะไรเนี่ย

มีเหตุการณ์ที่วันนี้พี่ก็ยังหาคำตอบไม่ได้

เป็นเรื่องที่ปฏิหารหรือเรื่องอะไร

กลัวแอนเป็นคนกลัวมาก

ตัวดำปีแล้วยืนอย่างนี้

ตอนนั้นคุณคุณฝันหรือคุณครึ่งหลับครึ่งตื่นในฝันเลยนะ

เล่าให้เพื่อนฟังเลยเขาก็บอกว่า
เป็นเหมือนยมทูตหายมทูตตัวดำอย่างนี้เหรอ

ตามความที่คุณได้เพื่อนคุณถามคุณ

ตัวใหญ่จมูกแหลม ตัวใหญ่มาก

ไม่เห็นไม่มีไม่มีไม่มีไม่มี

ค่อยๆดีขึ้นค่ะค่อยๆ ดีขึ้น อันนี้คือเรื่องแปลก อันนี้คือเรื่องแปลก

มารับชีวิตไป ถ้าจะตายก็คงจะตายไปแล้ว
แต่นี่ความฝันถ้าสมมุติคนที่คุณฝัน

และคนที่อยากเจอแล้วไม่เคยเจอมาเป็นนานมาก

ใช่ เพื่อนเก่า อย่างเพื่อนเพื่อนเก่า
เพื่อนนักเรียนตั้งแต่สมัยผูกคอซองเนี่ย สี่สิบกว่าปีอะไรเงี้ย

ดีค่ะดี ผลเลือดก็อยู่ดีก็ดีขึ้นมาซะอย่างนั้น

สิ่งทุกอย่างคืออาการที่เราเคยทรมาน

เว้นไปสักระยะหนึ่งเดือนกว่า

เธอโชคดีมากเลยนะ

ถามแค่ ตับซึ่งรักษาไม่ได้

ถึงขั้นที่ว่าคุณเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยน

เขาช่วยเราแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เองนะ

อะไรด้วยแต่ที่สำคัญที่สุดคือ

การที่คุณหายเนี่ยเกิดขึ้นจาก

ใช่ค่ะแอนก็คิดว่าน่าจะเป็นปฏิหาร

มีส่วนอาจจะมีส่วนก็ได้ค่ะ
กว่าแอนจะเล่าให้คนฟังนี่นานมากนะ

แอนอังคณาทิมดีนี่คือฮอตจริง

รถชนบนทางด่วนนั่นก็คืออันประสบความสำเร็จมาก
แล้วก็อายุ๒๕

แต่สิ่งหนึ่งที่อยู่คู่กับความดัง
อยู่คู่กับชีวิตที่ดีขึ้น

อันคงจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อันบูชามา
สิบกว่าปีแล้วค่ะ เป็นพระค่ะ คืออะไรครับ
เป็นพระนะครับเป็นพระ สมเด็จนางพญา

คือเป็นพระสมเด็จนางพญาเก่า

เพื่อนให้มาแม่เพื่อนให้เพื่อน
แล้วเพื่อนก็ให้มาคนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ
ตั้งแต่มีพระองค์นี้มา

ก็มีงานมีอะไรมีอะไรให้ทำตลอดเวลาไม่ค่อยได้หยุดนะคะ

แต่ครั้งหนึ่งคุณไม่มีเงินเลย

ชีวิตทุกอย่างพังหมดมืดแปดด้าน
ค่ะ โอเคอย่างที่บอกรถขายหมด

มีค่ะ เมื่อก่อนเคยมีโลหลงโลเล็ก

มีหมดค่ะ ทุกอย่างที่เขาเรียกว่า
ฟุ่มเฟือยที่มนุษย์ทุกคนอยากจะมี
พี่มีแบรนด์นงแบรนด์เนมมีหมด กระเป๋าแพงๆทุกอย่างมีหมด

แต่ในที่สุดวันที่คุณไม่มีปุ๊บคุณเอาไปขายหมดเลย
ขายส่วนหนึ่งแล้วก็ก็

เอาพระ ไปจำนำ

แล้วงานก็ไม่มี

ท่านต้องยอมรับสภาพให้ได้

แล้วก็เพราะว่าอันใส่ท่านมาตลอดติดตัวตลอด
ไม่ว่าจะไปไหนอยู่ตรงไหนจ่ายไม่ได้ก็ต้องเหน็บ
พระไปอยู่โรงรับจำนำไม่ใช่เดือนสองเดือนนะฮะ พระ
องค์นี้ไปจำพรรษาอยู่โรงรับจำนำจำพรรษา

ห้าปีนั้น เรียกได้ว่าสุขภาพเริ่ม
ตอนนั้นยังไม่เป็น เอาเรื่องงานก่อน

งานก็ไม่มี จากที่เคยได้ค่านั้นนี่นี่นี่ก็ ตัดเราออกจากกองมรดกบอกว่าบริษัทไม่มีเงินจ้างแล้ว เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
ร้านเสริมสวยที่เคยทำอยู่ก็ เราไม่มีเงินไปลงหุ้นเพิ่มเราก็โดนตัดอีก
บางทีก็มีงานร้องเพลงมันก็มีได้เป็นจ๊อบ
หลังจากนั้นมาไม่มีเลย

ช่วยชีวิตคุณแอนรอดมาแล้ว
เงินที่คนช่วย เหลือพอดีที่จะไปเอาพระองค์นี้ให้กลับมาอยู่กับคุณ

พอแอนออกจากโรงพยาบาลปุ๊บ
อันก็ไป ถ่ายพระองค์นี้ออกมา

เหลือค่ะเงินเหลือที่แบบว่า
พวกคนในวงการเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็พวก
แฟนของแฟนคลับอะไรพวกนี้นะคะ
ที่ช่วยบริจาคอันมาทำให้อันมีเงินเหลือพอที่

เพราะร่างกายก็ยังไม่สมบูรณ์ดีใช่ไหมคะ
แล้วแอนก็ไป ถ่ายภาพออกมา ไปนิมนต์กลับมา
ไปนิมนต์กลับมา พอแอนมาใส่
หลังจากนั้นมาแอนดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
งานก็เยอะขึ้น รายได้ก็มีมาก
รายได้ก็มีมากขึ้นมีคนให้ไปร้องเพลง

แสดงว่าพี่พี่กำลังจะบอกว่าตั้งแต่เอาพระองค์นี้ออก
จากการจำพรรษาในโรงรับจำนำ
ค่ะ กลับมาปุ๊บ
งานเนี่ยเยอะขึ้นมากเพราะคนก็อยากรู้เรื่องแอนมาก
อาจจะเป็นด้วยอนิสงฆ์ของพระที่เราออกมาก็ได้
เกี่ยวกับพระองค์นี้ไหม น่าจะเกี่ยวนะ
ถ้าสมมุติประสบปัญหาชีวิตอะไรจะเอาไปจำพรรษาที่โรงรับจำนำอีกไหม?

ก็ภาวนาขอให้ท่านให้แอนมีงานที่เยอะ

เอางี้นะฮะคือคุณผู้ชมก็ได้ฟังเรื่องราวของคุณแอนมาพอสมควรแล้วนะฮะ
ว่าจะเป็นเรื่องราวของอาการป่วยนะฮะ

โอ้โหเรียกว่าเมื่อก่อนนี้ดังมาก

วันหนึ่งชีวิตเธอเหลือเงินยี่สิบบาท
ชายหรือแฟนของเธอชีวิตคู่เนี่ยก็ไม่มีไม่เคยประสบความสำเร็จทางด้านความรักนะฮะรวมถึงทุกวันนี้เนี่ยเธอเองก็ยังแบบมีอาการป่วยกระสอบกระแสอยู่บ้าง อาจจะเป็นเพราะดวงของเธอหรือเปล่า ใช่ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะขอเชิญหมู่ขั้นเทพอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศเนี่ยนะครับ

ว่าผู้หญิงคนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเธอ

เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ เอาละครับแล้วตอนนี้นะฮะเราขอเชิญนะครับ

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ

ผมเชื่อว่าน่าจะอยู่ในรุ่นหรือยุคของอาจารย์ลักษณ์อยู่แล้ว

ถ้าสมมุติอาจารย์ลักษณ์ติดตามข่าวคราวของพี่แอน
เมื่อกี้นี้เขาเล่าอยู่อย่างหนึ่งพี่อาจารย์
เขาบอกในระหว่างที่เขาป่วยหนักอยู่เนี่ย
เขาฝันเห็นผู้ชาย ตัวสูงดำเลยมายืนอยู่ที่โรงพยาบาล
หลังจากที่เขาเจอวันนั้นนะฮะอาจารย์ฮะ อาการของเขาดีขึ้น เป็นไปได้ไหมบางคนจะมีความเชื่อว่ายมทูตเนี่ยหมายถึงเขาจะมารับชีวิตเราไป
ผู้ชายคนนั้นในฝันเป็นโยมทูต
ทำไมอาการของเขาหมอยังตกใจเลยว่าทำไมมันดีขึ้น
ทั้งที่หมอบอกว่าสามเดือนบ๊ายบายแล้ว
คือการที่มาของยมทูตที่จะมาวิญญาณของคนที่ ที่หมดอายุไขเนี่ย

หมายถึงว่าบางคนไม่ได้ถึงที่ตาย
แทนที่เขาจะมาแล้วเขาตรวจแล้วไม่ใช่
ก็ก็แปลว่าได้รับพร ให้อยู่ต่อ อ๋ อ

เพื่อที่จะมาเอาแต่พอมาเห็นแล้วอ๋อไม่ใช่
ยังไม่ถึงคาดยังไม่ถึงดวงของเขา

มันจะมีสิ่งที่เราเห็นในนิมิตร
หรือเห็นในความรู้สึก ครับ
นั่นน่ะคือสิ่งที่น่าจะมา

หรือว่าพิจารณาแล้วว่าใช่หรือไม่ใช่
บุญของบุคคลเป็นเครื่องคุ้มรักษา
คนที่ต้องตายคือหมดหมดบุญและกรรมในชาตินี้
ทีนี้ที่มาอยู่ต่อด้วยบุญเขาเอง
มันคงไม่ได้รับพรอะไรจากใครหรอก
แต่อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนตัวไง
ถึงว่าทุกคนไม่ได้แปลว่ามีมาตรฐานแบบนี้

คุณแอนอาจจะมีสื่อสัมผัสพิเศษกับสิ่งเหล่านี้

เขาไม่ไม่ชอบเขาไม่รู้เขาอะไรเขาไม่ยอมรับอะไรเลย
แต่ถ้าเกิดว่าคุณแอนเล่าให้ฟังก็แปลว่า
เราต้องมาวินิจฉัยว่ามันคืออะไร

หรือจะเป็นนิมิตที่เกิดว่าด้วยเรื่องอะไร

กับเป็นนิมิตนิมิตผมก็ต้องอ้างถึงสิ่งที่ครูบาอาจารย์
ประสบการณ์ว่าถ้าเป็นสิ่งนี้เราเรียกว่าอะไร
ตามดวงเกิดวันที่เก้ากุมภาพันธ์ก็เกิดราศีมังกร
ลักษณะอยู่ราศีมีนแล้วมีดาวเกรดเล็งจุดเกิด
คุณแอนมีดวงชะตาที่แปลกมาตั้งแต่เกิด

แต่เป็นคนที่มีความเป็นคนอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น
ใครเกิดราศีมังกรหมายถึงเกิดสิบหกมกรา
สิบหกกุมภาพันธ์โดยประมาณไม่เทียบกับเวลาเกิดนะ
เอาแค่ช่วงวันที่เกิดเนี่ยจะเป็นคนที่หนึ่ง
เป็นเหมือนคนโบราณมาเกิด เป็นคนจริงจังกับชีวิต
เป็นคนรักใครก็รักมากเกลียดก็เกลียดมาก
กิเลสตัญหาอารมณ์จิตวิญญาณเป็นแบบไรเป็นแบบนั้นไม่มีเปลี่ยนแปลง
ยากที่จะเปลี่ยนแปลงคือมันจะมีรากแห่งจิตวิญญาณ
ในความเป็นตัวตนที่ตัวเองรู้จักตัวเองมาก
ดวงชะตานี้เป็นดวงชะตาที่ต้องเข้ามาฝ่ายในทางศีลทางธรรม
เวลาไปสู่ในวัยเด็กวันหนึ่งจะมีชื่อเสียงโด่งดัง
ประสบความสำเร็จจะมีทุกอย่างที่ปรารถนา
จะเป็นคนที่มีทรัพย์มีสมบัติมีชื่อเสียง
แต่ถ้าเกิดไม่สร้างบุญสร้างกุศล
โบสถ์วิหารเจดีด้วยทานบารมี

เป็นดวงชะตาที่มีสัมมาทิถิ

รู้ว่าบาปบุญคุณโทษ

เป็นคนที่มีความละเมียดบรรจงวิจิต

เป็นคนเกิดวันอาทิตย์ทำให้ดาวประจำตัว

เป็นคนขยันมากหรือเป็นคนที่มีความ

ตรงค่ะ ตรง พี่แอนเป็นคนปฏิบัติมาตลอด ใช่
เป็นคนนั่งสมาธิปฏิบัติ สร้างโบสถ์สร้างวิหารมาตลอด ใช่
ดาวการเงิน เมื่อยามหาได้ก็หาได้มาก
เพราะดาวการเงินเป็นมหาอุดในพื้นดวงชะตาเดิม
ก็แปลว่าไม่ใช่หาได้น้อยเลยเมื่อ

ทีนี้ไอ้ตอนที่ได้มากแล้วเนี่ย
มันก็ต้องไปคิดต่อว่าบริหารจัดการชีวิตอย่างไร
วันนี้ก็ต้องคิดดูดวงแล้วย้อนดูตัวเรา

มีบ้านมีที่ดินมีแอสเซทต่าง
เก็บแล้วแต่หนี้เยอะมากเลยนะ

ทีนี้ ในดวงชะตาเนี่ย อืม
ก็ที่บอกได้ว่าดวงชะตานี้คือไม่มีใครรู้เกินคุณแอน
มันมีอย่างนี้นะวิชาดูดวงคือดูตามวิชา
ความจริงผู้ที่ถูกดูจะรู้มากกว่าเรา
คือต้องถามไงว่าในตอนที่หาเงินได้หาเงินได้เยอะจริงไหม
แล้วตอนที่ได้มาแล้วมันไปอยู่ที่ไหนบริหารจัดการอะไรอย่างไร
นี่มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องชีวิตมันเป็นเรื่องการบริหารการจัดการ

ดวงของคุณแอนอังคณาทิมดี
ณวันนี้จะต้องเรียกได้ว่าผ่านความเป็นความตายมาแล้ว
มันเป็นเวลาที่จะต้องมีกำลังใจ ที่จะลุกขึ้นมา แล้วทำอะไรอีกครั้งหนึ่ง

ช่วงนี้ราศีไหนฮะที่ควรจะต้องมีกำลังใจอย่างหนักเพื่อที่จะลุกขึ้นมาทำอะไร
ราศี มีน ราศีกัน ราศีสิงห์ราศีกุม
สี่ราศีนี้เพราะอะไรจึงต้องเป็นสี่ราศีนี้
ราศีมีนทั่วฟ้าเมืองไทย รวมถึงราศีมีนของคุณแอน ที่เป็นราศีมีนอันเกิดจากการผูกดวง
ในขณะเวลานี้คนเกิดราศีมีนจะมีอย่างหนึ่งคือเกิดอาการท้อแท้เบื่อหน่ายในความเป็นไปในชีวิต
ไม่อยากได้ไม่อยากมีเบื่อเซ็งอยากปลีกเวกเหมือนกับหมดอารมณ์ อันนี้จริง
ฮะคุณแอน จริงนะฮะ จริงค่ะ ในในช่วงนี้นะคะช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คนเกิดราศีมีนจึงต้องให้กำลังใจกับตัวเอง และต้อง

จริงว่า คนเรามีสิทธิ์จะให้กำลังใจแต่ตัวเองได้ในเวลาที่จะให้กำลังใจในเวลานี้ คือตั้งแต่วันที่สิบสองมีนาคมนี้ จนถึงวันที่ห้ากันยายน อืมครับ
ดาวพฤหัสบดีมันโคจรมาเล็งชะตาของชาวราศีมีนหมายถึงดาวแห่งการเรียนรู้พัฒนาเจริญก้าวหน้า
ความตั้งใจด้วยกุศลด้วยมงคลด้วยความดี
มันจะทำให้ตัวเองนั้นล้มเป็นยืน

ใช่มันเป็นห่วงเวลาเพียงแค่สิบสองมีนาคมถึงห้ากันยายนเท่านั้น

ราศีสิงศ์ต้อง เซ็นเตอร์ที่อะไรสักเรื่องหนึ่ง
พอราหูทัพพอหลังสี่สิงหาปุ๊บเนี่ยราหูไปเนี่ยนะ
ชีวิตก็จะสว่างสวัยลดโชดช่วงชัชวาน
แต่ถ้าเกิดไปรอหลังสี่สิงหาคนอื่นเขาก็ตีกินกันหมดแล้ว

เพราะฉะนั้นคนที่เกิดราศีสิงศ์หลังสี่สิงหาดวงเปิดแน่นอน
แต่ตอนนี้เตรียมตัวให้พร้อม

ราศีกุมคล้ายกับคนเกิดราศีมีน
มันเป็นอย่างนี้นะตื่นขึ้นมาก็ไม่อยากลุกจากที่นอน
ไม่มีอารมณ์ไม่อยากทำอะไรไม่อยากคุยกับใคร
เบื่อผมรู้จักหลายคนนะ

แต่มันต้องไปประเทศที่เวลาเร็วกว่าประเทศไทยนะ
แสดงว่าคนที่เกิดราศีกุม

กุมมีนสิงห์เนี่ยเดินทางไปในเวลา

แล้วไม่ใช่ไปแล้วไปนอนปลุกอยู่ในห้องพักนะ
มันต้องไปดูต้นไม้ใบญาติ

ว่าตอนนี้ดีก็ต้องรีบทำอะไรหลายอย่าง

สิงห์เนี่ยมันจะรอเพื่อดีหลังสี่สิงหา
แต่ราศีมีนราศีกุมต้องให้กำลังใจตั้งแต่วันนี้
พอถ้าเลยขอบเขตของประมาณเดือนกันยาแล้วเนี่ย
รมแล้วนะ พี่แอนอยากจะกลับมาทำงานในวงการบันเทิงตามดวงของเขาราศีลัคนาเขาจะมีโอกาสกลับมาทำงานในวงการบันเทิงไหมฮะ คุณแอนเนี่ยเขามีดาวศุกร์เด่นนะเป็นมหาอุดกุมจุดเกิดแปลว่า
ที่จดจำติดตราตึงใจในความเซ็กซี่หรือความงดงามหรือเสน่หา
แต่ดาวราหูเป็นประเกษตรคือหมายถึงไอ้ดาวดวงนี้คือราหู เขาเรียกว่าโลกแห่งมายาเนี่ย อืม
คุณแอนเบื่อหน่ายมากมันจึงไม่เกิดภาพมายาหรือการที่แสดงเขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียกการมี inner หรือการที่จะมีอารมณ์ต่างๆคุณแอนต้องหาโอกาสเดินทางไปต่างประเทศ

มีไหมมีใครมามีคนมาชวนมาอยู่นะ
ในดวงชะตาเนี่ยถ้าเปลี่ยนนะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เคยรู้จักกันมาแต่เก่าก่อน ให้โอกาสในการทำงาน ค่ะ โอเค

คิดนะว่าน่าจะประมาณสักเดือนมิถุนากรกฎาเนี่ยจะมีข่าวดีแล้ว เรื่องงานเนี่ย
เรื่องการเงินล่ะเป็นยังไงชีวิต การเงินนะ
ในพื้นดวงชะตามีดาวที่เป็นดาวตัวแทนการเงินมีตำแหน่งเป็นมหาอุดแปลว่า ยามเมื่อได้เงินจะได้เงินมาก
เงินเหมือนอยู่รอบตัว แต่จะคว้าเอามาอย่างไร
คุณแอนมีดาวพื้นดวงเดิมในดวงชะตาเรื่องดาวการเงินเนี่ยเหมือนผมเลยคือดาวอังคารเป็นมหาอุด
กล้าแข็งขยันให้ทางอังคารเพราะฉะนั้นมันต้องมีความสามอย่าง
กล้าแข็งขยันเป็นดาวตัวแทนการเงินเพราะว่าถ้าความกล้ากลับมาความแข็งแรงกลับมาความขยันกลับมาเงินจะกลับมามากมาย

ถ้ามีเงินแล้วประมาทถ้ามีเงินแล้วไม่ระวังหรือบริหารจัดการด้วยสติ

ฮึดสู้ต้องแบบให้กำลังใจตัวเองเยอะๆ

งานอะไรก็ตามทีที่ตัวเองรู้ทะลุปุโปร่ง
ในเรื่องที่คิดจะทำอันนั้นก็คือใช่
มันต้องเป็นการค้าหรืองานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ
บุญกุศลช่วยเหลือเกื้อกูล
อะไรแบบนี้มันจะเป็นงานที่ถาวรและมั่นคง

คือในดวงชะตานี้มีแต่คนอยากจะนอนกับเขา

ดาวสุกกุมจุดเกิดเป็นมหาอุด
แปลว่าคนมีอาการที่เห็นเขาคือ

แล้วทำไมพื้นดวงนี้ถึงอาพับทางด้านคู่ล่ะฮะ
คือสิบกว่าปีเนี่ยเธอถึงไม่ได้มีคู่จริงจังที่ครอบครองอยู่

คุณเคยเจ็บปวดรุนแรงเพราะผู้ชายมากี่คนแล้ว

แม้ว่ามันจะไม่ได้ครองรักครองคู่ดุดดังเช่นคนอื่นที่เป็นไป
แต่รู้สึกถึงความห่วงหาอาธรณ์ห่วงใย
คนแบบนี้เคยทำบุญร่วมชาติตักบาทร่วมขันกันมา
อ่าฮะแล้วตอนนี้จะเจอไหม

นับตั้งแต่วันที่หกกันยายนปีนี้
บวกไปนะสองปีเต็ม

ไม่เกินปีตรงนั้นมาแน่นอน
เป็นผู้ชายเป็นประเภทไหนอะไรยังไง

อยากจะร่วมชีวิตร่วมทุกข์ร่วมสุข
แล้วมาอยู่ร่วมแล้วก็เกื้อกูลทั้งชีวิตการงาน

ไม่ได้เป็นพันธงมีพันธงพันธะมาแต่งงานแล้วแล้วไม่ใช่นะฮะ
อาจจะเป็นพ่อม่ายมาอาจจะเป็นต่างชาติด้วย

แล้วถ้าถ้าตอนนี้มีเข้ามาเนี่ยคะไม่ใช่
มันจะไปตัดทอนบรรทอนตัดรอนบุญที่เราควรจะไปลุยเรื่องงานนะ

ในพศนั้นดาวพระรหัสบดีจรทัพจันทร์
พระราชดีทัพจันทร์ปั้นตัวหาผัวเมียนี่
มันจะเจอคู่ที่เคยเกื้อกูลกันมาแล้วรู้สึกแบบ
ผ่านคนต่างเลยคนนี้ใช่
เนี่ยอย่างนี้เลยเออ

เรื่องสุขภาพเธอมีโอกาสจะกลับไปป่วยอย่างเดิมอีกไหม

เพราะว่าดูจากในดวงชะตาดาวอายุเนี่ยนะ
เกิดวันอาทิตย์ดาวอายุคือพระจันทร์
มันไปเป็นวินาศกับอาทิตย์เดิมในชะตากำเนิด
แปลว่ามีสิทธิ์ป่วยเจ็บแบบหาสาเหตุไม่ได้

กำลัง ใจ กำลังใจ ตัวเองนี่แหละ

อย่างนั้นจิตใจผมจะหดหูมากเลย

พื้นดวงชะตานี้มันเป็นดวงชะตาที่มันมีความเจิดจรัส
เหมือนเป็นเพชรที่ถูกเจรนัย
หมายถึงว่าเสียดายที่เรามาดูดวงกันตอนที่คุณอายุมาก
แต่ถ้าเกิดผมได้ดูดวงคุณตั้งแต่อายุน้อย
ผมจะพูดเลยว่าสิ่งใดที่ไม่มีจะมี

เพราะมันแล้ววันนั้นเมื่อวันที่มันผ่านจากไม่มีเป็นมีเนี่ย
คุณจะนึกออกเลยว่าโอ้โหแม่นตรง
แต่ในวันนี้มันเพียงแต่ต้องมา ทบทวนชีวิตจากรากบุญกรรม

เพราะฉะนั้นเมื่อมีของดีอยู่จงอย่ากลัว
ราชศรีดวงจิตต้องเป็นราชศรี
เพราะดวงชะตานี้เป็นคนทรนงตน

เวลามุ่งมั่นตั้งใจอะไรแล้วจะทำจริง
เมื่อนั้นมีขึ้นเมื่อไหร่นะมันจะสำเร็จ โอเค

ผู้จัดคนไหนสนใจจะให้พี่แอนร่วมงานด้วย

ขอให้ต่อสู้ฟันฝ่าผ่านไปให้ได้นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญเพื่อนๆในวงการอย่างน้อยก็

ไปผ่านบทบาทบนหน้าจออีกครั้งหนึ่ง
ดาวดวงนี้ก็เจิดเจิดจรัสเป็นประกาย
เรียกเรตติ้งอย่างฉับพลันทันใด

นี่ไง ผมถามคำสุดท้ายเลย
คุณแอนควรต้องไปไหว้พระองค์ไหนมากที่สุด

คนมีปัญญาสูงจึงไม่ต้องการนำ

ปัญญาในดวงชะตาน้อยจึงต้องใช้ศรัทธานำ ครับ

มูตัวพ่อมูตัวแม่และแน่นอนนะครับมูขั้นเทพนะครับ

จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้น
บาดานต้องมูไนท์สวัสดีครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป